มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แล้วพี่รู้ไหมว่าบุคคลท่านนั้นเป็นใคร?

เขาก็สันนิษฐานกันว่า

ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ในการที่เริ่มต้นให้มีมโนรา

เหตุการณ์วันนั้นเห็นแล้วตกใจไหม
ตกใจครับเหมือนไม่ใช่เหมือนไม่ใช่พ่
เหมือนเป็นอีกอีกคนหนึ่ง ซึ่ง

แล้วก็หลังก็จะจะงอครับ
เหมือนกับเหมือนกับคนที่ถือไม้เท้าอย่างเงี้ยครับ

ทั้งงานคนเป็นหมื่นคนเงียบ

เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่า

และพอมาเจอกับตัวทุกคนจะงงว่า ถ้าเป็นการแสดงหรืออะไรอย่างนี้คงไม่ใช่แน่ เพราะว่าเรื่องนี้ป๋าแกแกไม่ชอบแน่ครับ แกไม่เคยเชื่ออยู่แล้วเรื่องนี้ครับ แต่พอมาเจอกับตัวตัววันนั้นนะครับ ซึ่งทุกคนเชื่อ เพราะว่า ทั้ง
การกระทำการปฏิบัติทั้งหน้าตารูปร่าง

เพราะว่าพ่อพ่อมนรสมพงศ์อะ

แต่เป็นมโนราที่เก่งมาก
เชี่ยวชาญเรื่องพิธีกรรมมาก
แล้วสิ่งที่พี่มากลัวที่สุดหลังจากนั้น

พ่อสมพงษ์น็อกเข้าโรงพยาบาลหนึ่งเดือนแล้วเสียชีวิต

ยังบอกลูกเฮ้ยไพศาล

กลัวถ้าถ้าเรื่องนี้กลัวเลย

พี่เอกเองเราขอย้อนกลับไป
ก็เล่นละครจากจากวงมาตลอด
พี่เอกเริ่มไปเอารู้จักกับมโนลาหรือได้เป็นมโนลาตอนอายุเท่าไหร่
คือพี่เนี่ยเป็นมโนรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ไม่ได้ฝึก
คือพ่อเป็นมโนราและสอนน้อง พี่เป็นนายหนังตะลุง
ก็มันเหมือนกับว่าเราเป็นครูพักรักจำที่เราดูมาตั้งแต่เด็ก
ถือว่าตัวเองก็รำมโนรามาตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
แต่การที่จะเป็นมโนราแบบพี่เอก
ไม่ใช่ใครก็จะเป็นมโนราได้ ใช่ครับ
พิธีกรรมผูกผูกผ้าตัดจุก ครอบเสิร์คือเป็นการบวชทางมโนรานะครับ คืออะไรครับพี่
ผู้ชายที่จะรำมโนราเรียนมโนรามาตั้งแต่เด็ก
เมื่อครบอายุ ยี่สิบ ปี

สองก็คืออายุครบบวช

เชิญอุปชาทางฝ่ายมโนรา

ก็ต้องยกโรงมโนราขึ้นมาเป็นโรงครู
แล้วก็เชิญมาพ่อจะเป็นคนพาลูกเข้าไปในโรง
โดยที่เป็นคนอุ้มเสิร์ชกอดเสิร์ชไว้
เสิร์ชก็คือ เหมือนชฎา ใช่ครับแล้วก็มีเครื่องแต่งตัว
ไปมอบให้กับอุปชา อุปชาที่เป็นโนรานะ
ก็ไปมอบลูกให้ เมื่อท่านรับลูกไปแล้ว
ท่านก็รับเสิร์ชรับอะไรไปเสร็จปุ๊บก็สวมโนราสวมชุดให้
เหลือเฉพาะเชิดอย่างเดียวเอาไปผูกสายสิญจน์
ดึงไว้กับโรงมโนราแล้วก็เอาไปให้พระถือไว้

ในขณะที่ตัวนี้ก็ทำพิธีกรรมนั่งบนขัน
แล้วก็ไอเซอร์จะหมุนแล้วค่อยๆย้อยลงมา
เพื่อให้เสิร์ธนี่สวมลงมาบนศีรษะ

ยังมีครับคนที่จะเป็นโบราณสมบูรณ์ต้องทำอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่เหมือนลำอย่างอื่นที่คิดจะลำเมื่อไหร่ก็ได้
รำได้ครับใครก็รำได้ใครก็รำได้

เพียงแต่ว่าถ้าหากว่ามดดำเรียนรำมโนราแล้ว
ยังไม่ได้สวมยังไม่ได้ผ่านพิธีกรรมนี้ อืม
เวลามดดำมดดำจะสวมเสื้อมดดำก็เอามาให้ครู
เอาเสิร์ชมายื่นให้ครูแล้วครูก็จะสวมเสิร์ชให้แล้วก็ขึ้นไป

คุณสามารถสวม เองได้ สวมเอง ใช่ครับ
คือมโนราเนี่ยไม่ได้มีแค่รำเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวถูกไหมฮะ

มโนราพิธีกรรมก็จะเอาไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไป
ทำพิธีกรรมเสริมดวงเสริมชะตา
แล้วก็ผูกผ้าตัดจุกครอบเสิร์ชทำพิธีกรรมให้กับมโนรา

แล้วก็รำบันเทิงก็มโนราที่แสดงโชว์
แต่รำท่ารำก็อาจจะเป็นท่ารำเดียวกัน
แต่ถ้าท่ารำในการทำพิธีกรรมเนี่ยจะมีเยอะกว่า

ทำไมพี่ต้องกินเกลือก่อนเหรอ

แม่มดดำอ๋อยาวนานมาก

อะอย่างสมมุติมือเราปกติเนี่ยพอพอใส่มือปั๊บ

ต้องใช้เวลาฝึกนานไหมพี่ในการรำ?

เดี๋ยวเอาเข้ามานี่หน่อยไหมให้เขาใส่เล็บแล้วให้เขากรีดให้ดู

อย่างนี้น้องก็ต้องทำพิธี ตัดตัด จุกเลี่ยงฮะเขาทำ พิธียัง

ไม่มีเดี๋ยวผมทำมากับปากได้
ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บตึงตึงตึงตึงปั๊บปั๊บตึงตึงตึงตึงปั๊บปั๊บตึงตึงตึงตึงปั๊บปั๊บตึงตึงตึงตึงปั๊บปั๊บปั๊บตึงปั๊บตึงปั๊บปั๊บตึงปั๊บปั๊บปั๊บตึงปั๊บตึงปั๊บตึง ปัก ปึงตึดูมือสิ งขึ้นเป็นโคปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บตึงตึงปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บตึงตึงปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บตึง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

มันไม่ได้มาจากอย่างหนึ่งอย่างใด
ขึ้นต้นไม้เขาบอกต้องช่วยแรงคาถา

การทำมาหากินรู้จักใช้รู้จักทำต่างๆ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ในใจเราแล้วก็คอยประคับประคอง
ไม่ให้เราเดินออกนอกลู่นอกทางก็คือ
ครูของหนังตะลุงและครูของมโนรา
แล้วไม่ว่าจะออกทีวีหรือทำอะไรต่าง

พี่ก็จะทำอะไรที่เป็นภาคใต้ของพี่
คือไม่รู้สิเกิดมาในชาตินี้แล้ว

ต้องไปดูนะอย่างน้อยเป็นรากเง่าของคนไทยนะฮะ
ช่วงหน้าฮะช่วงของดีทีเด็ด